ติดพนันออนไลน์แล้วยังไงทะเลาะกัน
ตืบเมียแต่เมียบอกว่าฉันไม่ได้ยอมนะ
ตรงข้อแขนเกือบขาดนะคุณผู้ชม แล้วก็ฟันกระบานด้วยนะฮะ

พี่แกแรงฮะใครก็เอาไม่อยู่ตำรวจยังห้ามไม่ไหวเลย

เรียกว่าขิงก็ขาราก็แรงไหมไม่รู้
แต่ผัวนั่งเจ็บอยู่ตรงนั้นแต่เมียบอกไม่ยอม
ตำรวจเนี่ยพอรับแจ้งเหตุปุ๊บก็ไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตรงนี้อยู่ที่ซอยเก้าอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะที่หมู่ห้าตำบลบ้านสูงอำเภอเมืองที่ชลบุรี
ตำรวจสภเมืองชนบุรีก็ไปค่ะหลังจากรู้ว่ามีผัวเมียทะเลาะกันถึงขั้นใช้มีดฟันกัน
คนนึงเนี่ยเจ็บสาหัสเลยก็คือฝ่ายผัวนั่นแหละค่ะชื่อนายบัญชาดีอินอายุสามสิบเก้าปี
สภาพตอนนั้นคือวิ่งออกมาจากบ้านมีรอยถูกมีดฟันที่แขนขวาแขนซ้ายแล้วตรงหัวดูสิเนี่ย
เขาบอกโอ้โหเลือดมันไม่ใช่อาบที่หน้าแต่มันไหลนองพื้นด้วย
แขนขวาเนี่ยข้อมือเกือบขาด
คนที่เป็นเมียเนี่ยชื่อว่านางบุญจิตนะคะ

ถามว่าเห็นผัวเจ็บขนาดสภาพดูสิคุณบุ๊ค

อย่ามาทำเป็นสำออยให้คนอื่นเห็นใจ

จะสำออยไหมล่ะในข้อมือกับขาดอะ

พยายามจะลากขาผัวออกมาตีซ้ำอะนะคะ

แล้วก็มีคราบเลือดและติดตามเสื้อผ้าเธอนะคะ

พยายามบอกเธอว่าสงบสติอารมณ์ก่อน

ทางด้านของฝ่ายสามีนะคะในบัญชาบอกว่า
ก็บอกว่าเนี่ยเมียตัวเองติดพนันออนไลน์

เขาก็เลยบอกว่าสุดท้ายพอมาตีกัน
แล้วเขาก็เลยบาดเจ็บอย่างที่เห็นค่ะ ฟันพี่มีฟันเลยเหรอ ทะเลาะเรื่องอะไรครับพี่ ทะเลาะเรื่องครอบครัวจับได้เล่นกัน
อันนี้ฝั่งผัวกล่าวอ้างแต่ฝั่งญาติของฝ่ายหญิงบอกแบบนี้
บอกว่าฝ่ายหญิงทนไม่ไหวนะฮะ
เพราะก่อนหน้านั้นผัวนั่นแหละไปเล่นพนันออนไลน์

เอาเงินไปใช้เอาเงินไปจ่ายทุกวัน
ทุกวันจ่ายพนันออนไลน์นั่นแหละฮะ
ตัวฝ่ายหญิงเพิ่งมาเล่นตอนหลังเอง
พอเพิ่งมาเล่นตอนหลังฝ่ายผัวจับได้ก็ห้าม

ฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่าทีเองยังเล่นได้เลย
แล้วทีค่าเล่นแล้วมันยังไง

แล้วสรุปเล่นทั้งคู่ว่างั้นเถอะนะ
เขาบอกว่าแล้วเนี่ยคือเหมือนกับว่า
ภรรยาเนี่ยตัวเมียมีอาการเมาด้วยนะคะ
แล้วก็อย่างที่ว่าค่ะจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้

เขาต้องตั้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะ

ใครก็เอาไม่อยู่นะอารมณ์ขึ้นอารมณ์ขึ้นแบบนี้นะครับ